ท่านผู้ชมครับมีข่าวที่ทำเอาแฟนของนักแสดงตลกรุ่นใหญ่
น้านงเนี่ยใจหายใจคว่ำ น้านงหนึ่งในแก๊งสามน้า ใช่ค่ะ
จากรายการคุณพระช่วยเนี่ยนาย่งนพวงนนงเนี่ย
นงฮะชุดสีเทาเนี่ยนะครับ คือน้านงเนี่ย ทางขวาสุดนะคะ
โอ้โหไปหยิบผิดนะฮะไปหยิบน้ำน้ำยาล้างเครื่องเงินอะ อืม
สีมันใสใสคล้ายน้ำเปล่าอะค่ะดื่มเข้าไปนะครับโอ้ย
เจ็บหนักเข้าไอซียูเลยนะครับคือข่าวเนี้ยเราทราบข่าวจากนาย่งเชิญยิ้มนะครับ
นาย่งเนี่ยโพสต์ภาพขณะที่อยู่หน้าห้องไอซียู นี่ฮะ ค่ะ
แล้วก็มีข้อความบอกนงต้องไม่เป็นอะไรนะไม่อนุญาตให้เป็นแบบนี้
รีบตื่นมาคุยเดี๋ยวนี้แล้วก็บอกระหว่างพิมพ์เนี่ย
น้ำตานี่ซึมเลยนะฮะ นาย่งบอกว่าน้านงหยิบผิด
เผลอดื่มน้ำยาล้างเครื่องเงินโอ้โหคนก็เข้ามาแสดงความเป็นห่วงเยอะ
ค่ะ ตกใจอะค่ะ คือเราเห็นข่าวตอนแรกเราก็เป็นห่วง โอ้โหเรื่องนี้นะครับ
ทีมข่าวบันเทิงของเรานะครับวีดีโอคอลไปสอบถามนาย่งนะฮะ
นาย่งเพื่อนสนิทน้านงนะครับนาย่งบอกว่าทราบข่าวจากลูกชายของน้านง
นะทราบว่าน้านงเนี่ยตั้งใจจะดื่มน้ำแต่ว่าภาชนะที่ใส่น้ำเนี่ย
คือมันคล้ายคล้ายกันค่ะก็เลยเผลอไปหยิบน้ำยาล้างเครื่องเงินเนี่ย
ดื่มเข้าไป นาย่งบอกว่าพอน้านงรู้ตัวรีบบอกลูกชายเลย
ค่ะบอกพาพ่อส่งโรงพยาบาลเลยอืมระหว่างทางหมดสติไปเลยนะครับ
ถึงโรงพยาบาลต้องเข้าห้องไอซียูหมอล้างท้องอยู่สองชั่วโมงเศษ
ตอนนี้นาย่งบอกว่าน้านงอาการพ้นขีดอันตรายปลอดภัยแล้วนะครับ
ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยนาย่งบอกโอ้โหตกใจมาก
ใจเสียเลยเพราะว่ารู้ข่าวก็ตกใจว่าเพราะว่าเขาหมดสติไง
คือคือเรียกก็ไม่ตื่นเหรอคะ เออหมดสติไปเลยเป็นนะ
แกน่าจะหยิบผิดนะ คือคือที่บ้านแกล้างเครื่องเงินอยู่แล้วค่ะ
หรือว่าไงเอ่ย ไม่ไม่ครับแกแกชอบเครื่องเงินแล้วก็น้านงเขาเป็นคนรักสวยรักงามอยู่แล้ว
ก็ขัดอะไรอย่างเงี้ยมั้งอยู่ในขั้นตอนการดูแลของหมออยู่
แต่ว่ารู้สึกตัวแล้วอยู่ที่ห้องไอซียูอยู่ยังไม่ได้ออกจากห้องไอซียูเนี่ย
ถ้าถ้าอาการดีขึ้นเนี่ยก็น่าจะวันสองวันถึงจะย้ายออกจากห้องไอซียูเห็นเห็นหมอว่า

ก็ขอให้แข็งแรงเร็วนะครับน้านงครับ
ทีนี้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็เลยไปถามอาจารย์ออสนะครับ
รองศาสตราจารย์วิราชัยพุทธวงศ์อาจารย์จาก มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
อาจารย์ออสบอกว่าน้ำยาล้างเครื่องเงินเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมีสารประกอบที่เป็นกรด
หรือไม่ก็เบสนะครับขณะที่ทางบริษัทบางบริษัทจะใส่สารโพแทสเซียมไซยาไนด์เข้ามาด้วย
หากใครเผลอไปดื่มเข้าไปเนี่ยมีผลรุนแรงถึงขั้นกระเพาะทะลุได้นะครับ
จะเป็นคนเท่าคนแก่เป็นเด็กผู้ใหญ่ต้องระวังนะครับ
มันคล้ายสีมันใสบ้าน ไหนใคร มีน้ำยา ล้างเครื่อง เงินต้องติดป้ายให้ ชัดเจนมีองค์ประกอบ หลักๆ อยู่ สอง อย่างก็คือเรื่องของ กรดกับ ของเบส นะครับซึ่ง
ต้องแยกไม่ให้ปะปนกับเครื่องดื่มทั่วไป
ตัวกลุ่มไซยาไนด์เนี่ยถือว่าเป็นสารพิษนะครับเป็นอันตรายอย่างมาก
เพราะฉะนั้นถ้ารับประทานเข้าไปเนี่ยก็ ถึงโรงพยาบาลแน่นอน
ในเคสที่เลวร้ายที่สุดเนี่ยก็คือกระเพาะทะลุนะครับ
ในเรื่องนี้ก็ถือเป็นอุทาหรณ์นะครับก็ต้องฝากให้ผู้หลักผู้ใหญ่ดูให้ห่างไกลเด็กนะครับ
ทำสัญลักษณ์ให้ชัดเจนเพื่อป้องกันความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับ
ออสฝากไปถึงคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอาจารย์ออสแนะนำว่า
ถ้าท่านจะใช้น้ำยาล้างเครื่องเงินเนี่ยบางทีกลัวอันตรายนะ
ถ้าแบบแค่ในครัวเรือนง่ายนะ คือเอาแค่ไปเอาน้ำส้มสายชูน้ำมัน
นาวหรือไม่ก็ผงฟูเนี่ยพวกเนี้ย สามารถชำระล้างพวกสนิม
จากเครื่องเงินพวกนี้ได้ คือถ้าเราแบบบ้านเรือนทั่วไป
ธรรมดาใช้เครื่องประดับทั่วไปไม่ได้เยอะแยะอะไรเนี่ยไม่
ต้องถึงขั้นใช้น้ำยาล้างเครื่องเงินมันอันตราย ใช่ค่ะแต่
ถ้าจะมีจริงก็ติดฉลงฉลากอะไรเอาไว้หน่อยนะคะ
ว่าอันนี้มันคืออะไรดื่มได้ไม่ได้จะได้แยกแยะกันได้